คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่หน่อยนะครับ
เป็นความรับผิดชอบของกรมอุทยาน
พื้นที่ถ้ำหลวงนะครับจะต้องฟื้นฟูกันอย่างไร

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
บอกว่าสำหรับกรมอุทยานเป็นทีมที่เดินทางเข้ามาตั้งแต่วันแรก
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดเล็กที่สนับสนุนให้ภารกิจดำเนินการไปได้
โดยภารกิจแรกของกรมอุทยานก็คือการสำรวจโพรง
แล้วก็ปล่องของถ้ำที่อยู่ด้านบนนะครับ
ก็มีทีมจำนวนนับร้อยคนมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานมาร่วมกันด้วย
ทั้งตำรวจตระเวนชายแดนทีมรังนกทีมกู้ภัย
ภารกิจหลักก็คือเพื่อค้นหาปล่องหรือว่าโพรงที่จะได้ลงไปด้านล่างได้
อีกภารกิจหนึ่งก็คือการค้นหาเส้นทางเบี่ยงทางน้ำ
ซึ่งทางกรมอุทยานต้องขอขอบคุณอธิบดีกรมชลประทานที่ส่งเจ้าหน้าที่มาร่วมทีมสนับสนุนข้อมูลในการดำเนินการ
เพราะหากสังเกตด้วยตาทั่วไปเนี่ยคือเราจะไม่รู้เลยว่าน้ำที่มันอยู่ที่ถ้ำอยู่เห็นอยู่แล้วมันหายไปตรงไหน
มันลงถ้ำไปตรงช่องทางไหนนะครับ
ซึ่งพบว่าน้ำหายเข้าไปในถ้ำตรงห้วยน้ำดั้น ซึ่งน้ำหลุดเข้าไปในถ้ำราวหนึ่งหมื่นลูกบาทเมตร
งานและชาวบ้านก็ไปช่วยกันทำฝ่ายทำทางเบี่ยงทางน้ำ
วางท่อที่ได้รับการสนับสนุนจากเชฟรอน

มันก็ยังมีน้ำที่หลุดเข้าไปในถ้ำอยู่อีก
ก็ต้องใช้วิธีเดิมก็คือทำฝ่ายอีกนะครับ

ทางรองอธิบดีกรมอุทยานบอกว่าทีมเบื้องหลัง
ทั้งหมดเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยคนแต่ว่าเราก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับในการช่วยทั้งสิบสามคน ส่วนที่หน้าถ้ำได้ทีมจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
ที่มาดึงน้ำจากหน้าถ้ำไปได้อีก
ชั่วโมงละกว่าสองร้อยลูกบาทเมตร

ก็มาช่วยดึงน้ำออกด้านล่างถ้ำอีก
ทำให้สามารถควบคุมปริมาณน้ำในถ้ำได้
ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือการฟื้นฟูนะครับ
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
บอกว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
ก็ต้องมีการลื้อถอนฝ่ายเบี่ยงทางน้ำ
ขนท่อต่างออกจากจุดต่าง
เพื่อให้ทำเพื่อทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันคืนสู่สภาพเดิมตามธรรมชาตินะครับค่ะ
ส่วนแผนการฟื้นฟูถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จะเป็นแผนระดับกระทรวงจะทำกันแบบบูรณาการระดับชาติ
มีแผนเรื่องความปลอดภัยแผนฟื้นฟูหน้าถ้ำบนถ้ำในถ้ำ
แผนการปรับปรุงภูมิทัศน์ด้านนอก
ซึ่งเชื่อว่าถ้ำหลวงเนี่ยสามารถพัฒนาเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญของไทยได้
แต่ว่าก็ต้องทำตามแบบที่พลเอกประยุทธ์บอกนะฮะ
ก็คือต้องมีแผนรองรับก่อน
แผนการฟื้นฟูณขณะนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ
คือการปิดถ้ำไม่ให้มีการเข้าออก
ส่วนอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในถ้ำจะปล่อยไว้ก่อนนะครับ

พอสถานการณ์น้ำดีขึ้นก็จะเข้าสู่แผนฟื้นฟูทุกหน่วยงานนะฮะ
ส่วนที่ปิดทองหลังพระปิดทองหน้าพระอะไรทุกหน่วยเนี่ย
เดี๋ยวจะต้องมาร่วมกันฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางชลประทานก็ส่งนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญมาให้เรานะครับ ผมไม่เคยเล่ารายละเอียดให้พวกเราฟังนะครับ ว่าขั้นตอนมันยากเพราะว่า ลำน้ำทั้งสายนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับ มันมาตลอดสาย ถ้าเราไม่สังเกตหรือว่าสังเกต
ตาเฉยๆเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าน้ำเนี่ยหายไปจุดไหนนะครับ ทีมธรณีฟิสิกส์นะครับ
ก็เข้าไปตรวจสอบดู
สำรวจว่าตรงไหนมีโพรงที่จะน้ำจะเข้าไปได้บ้างนะครับ
เดินสำรวจกันตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
ก็ไปเจอมันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ
แล้วก็มันมันก็พิสูจน์ด้วยหลักวิชาการได้ว่า

อาศัย กำลังไม่ว่าจะเป็นทหาร

และที่สำคัญที่สุดคือชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านที่ผาหมี เราบอกว่าขอกำลังนะครับ
ร้อยคน เข้ามากันเกือบสองร้อยคนในวันนั้นนะครับ